คดียิงกันจนมีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บสองราย
เหตุการณ์นี้ออกหมายจับไปเรียบร้อยแล้ว

ด้วยวงเงินสี่แสนบาท
เข้าไปมอบตัวเช่นเดียวกันแต่เขาบอกว่าเขาไม่เจอตำรวจนะ
อันนี้เป็นภาพของเสียโป้นะที่มาแสดงเจตนาและความบริสุทธิ์ใจ
แต่ว่าสรุปสุดท้ายถูกอ่านหมายจับต่อหน้า
ใช่แล้วก็โดนส่งไปฝากขังด้วย
ค่ะอย่างไรก็ตามทบทวนเกี่ยวกับเรื่องของฐานความผิดกันหน่อยนะคะ
ความผิดแรกค่ะร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
มีอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองนะคะ
พกพาอาวุธปืนไปในเมืองโดยไม่ได้รับอนุญาตและ
โป้และเสียเคนรับไปสี่ข้อหาเหมือนกันหมด
หลังจากที่เสียโป้ถูกประกันตัวออกมาแล้วนะคะ

ไม่ได้เป็นคนยิงวัยรุ่นทั้งสองคน

แต่เขาไม่ได้ไปเกี่ยวข้องเลย
เขาชะโงกหน้าออกมาดูเหตุการณ์ตามภาพ
ในภาพที่มีการแชร์ในโลกโซเชียลมีเดีย

ก็เห็นน้องชายท้าชกกับฝ่ายตรงข้าม

ตัวเขาเองได้ยินเสียงปืน

หลังจากภาพที่เห็นว่าชะโงกหน้าออกมา

เขาไปหลบอยู่ในที่ที่ปลอดภัย
ตัวเขาเองตอนนี้รู้สึกว่าไม่เป็นธรรมนะคะ

ขณะนี้มีเพียงคำพูดจากคู่กรณีเท่านั้น

คำพูดคนทำให้ทำให้ทำให้โดนล็อกกุญแจมือได้ก็

ไม่มีความยุติธรรมแน่นอนครับ ผมฝั่งตรงข้ามมี
เป็นเป็นเจ้าของบ่อน ลอยฟ้า ฝั่งตรงข้ามเป็นเจ้าของบ่อนลอยฟ้า
แล้วเป็นลูกผู้มีอิทธิพลใหญ่กว่าผมใหญ่มากครับผม เราเป็นหุ้นส่วนร้าน

ผมประกันตัวแต่ไม่รู้ว่าเขาจะให้ไหมครับ อยากฝากบอกฝั่งตรงข้ามว่าอะไรไหมคะ

ธรรมจากศาลพอ

ก็เดินทางไปติดตามความคืบหน้า
คดีที่เกิดขึ้นกับลูกชายที่โรงพักด้วยเนี่ยนะคะ
ส่วนคนที่พาเสียโป้ไปแสดงความบริสุทธิ์ใจ

นายสันทนประยูณรัฐซึ่งเป็นอดีตตำรวจสันติบาล
เป็นคนสนิทสนมกับเสียโป้ด้วยเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าตอนนี้แจ้งความแล้ว
แจ้งความดำเนินคดีกับผู้กำกับ
และรองผู้กำกับการสืบสวนของสนภาษีเจริญความผิด
มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด และมาตรา

ปฏิบัติหน้าที่และกระทำการอันมิชอบ
เพราะเหตุการณ์นี้มีผู้อยู่

เหตุการณ์นี้มีผู้อยู่ในเหตุการณ์เป็นร้อย
ไม่ได้มีแค่เสียโป้กับเสียเคนที่ถูกตั้งข้อกล่าวหา
มีทั้งในตั้งมีทั้งในตัวและคนอื่น
โดยเชื่อว่าต้องมีการร่วมมือกันอยู่เบื้องหลัง
ในตั้งกับในตัวเป็นฝ่ายตรงกันข้าม
ที่มาทะเลาะกับเสียบุ๊กซึ่งเป็นน้องชายของเสียโป้

เคนนะคะก่อนหน้านี้ตามหาตัวกันอยู่ว่าไปไหน
สรุปสุดท้ายแล้วนะคะเสียเคนชื่อจริงนายเคนนานากะ
หาหนึ่งในผู้ต้องหาเนี่ยนะคะได้เข้ามอบตัวกับตำรวจสนภาษีเจริญ
เมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะโดยมีคนเดิมเลย
นายสันทนประยูณรัฐอดีตตำรวจสันติบาลเป็นคนพามา
แต่ทีนี้พอมาถึงโรงพักค่ะ
ไม่เจอพนักงานสอบสวนและตำรวจนายอื่นๆคำนี้เลยนะ
เท่ากับว่าไปถึงไม่เจอใครเลยว่าอย่างนั้นเถอะ
ใช่ค่ะนายสันทนาต้องโทรศัพท์กริ้งกร้างเลยนะ
ไปหาพันธุ์ตำรวจเอกลือศักดิ์ดำเนินสวัสดิ์ผู้กำกับ
บอกให้มาควบคุมตัวหน่อยมาแสดงหมายจับหน่อยสิ
ก็ออกหมายจับไปแล้วผู้ต้องหาเข้ามาหา
ติดภารกิจมาดำเนินการให้ไม่ได้
ก็เลยตัดสินใจไปลงบันทึกประจำวัน
และเดินทางกลับบ้านทันทีนะคะ

ท ส่วนเงื่อนไขของของการประกันตัวศาลไม่ได้กำหนดนะคะ โดยให้เหตุผลว่า เกี่ยวกับเรื่องของการปล่อยตัวบอกว่าเสี่ยเคนมีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง และไม่มีพฤติการในการหลบหนีก็เลยให้ประกันตัวไปค่ะ